เรื่องที่เราให้ดูก่อนจะปิดเบรกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็คือเรื่องของเด็กผู้หญิงสองคนที่แอบเข้าไปซ่อน
อยู่ในห้างนะคะรอจนกระทั่งห้างปิด
พอห้างปิดไม่มีคนปุ๊บก็ออกตระเวนนะคะออกจากที่ซ่อน
ไปขโมยโทรศัพท์ สิบสาม เครื่องค่ะ แล้วก็หลบหนีไปนะคะ
นี่คือภาพที่กล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้
พอห้างปิดแล้วมันก็ไม่มีคนเด็กออกจากที่ซ่อนค่ะ
แล้วก็ตระเวนนะคะไปที่ร้านโทรศัพท์มือถือ
นี่คือตอนห้าทุ่มครึ่งของเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
เด็กสองคนนี้เป็นเด็กผู้หญิงค่ะคุณตีซึ่งเป็นเจ้าของร้านมือถือ
เขาเอาคลิปนี้มาให้ดูนะคะแล้วเขาบอกว่าเด็กไปซ่อนอยู่ตรงบ้านลม

พอห้างปิดปุ๊บก็ออกมาจากที่ซ่อนแล้วขโมยทรัพย์สินค่ะ
คือไม่ใช่แค่ของร้านคุณตีโทรศัพท์ สิบสาม เครื่องเท่านั้นนะคะ
ยังไปเอาเงินในตู้รับบริจาคเอาเสื้อผ้าเอาขนมไปด้วย
แล้วก็หนีออกไปทางประตูหนีไฟของชั้นโรงหนัง
แต่ปรากฏว่าสัญญาณเตือนภัยมันดัง
เด็กก็เลยวิ่งออกไปทางลานจอดรถแล้วก็หลบหนีไป
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพพฤติกรรมเอาไว้ได้นะคะ
คุณตีเนี่ยหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปเนี่ยคุณตีบอกว่า
มีคนอินบ็อกซ์เข้ามาให้ข้อมูลจำนวนมากเลยนะคะว่า
เขาก็เคยเจอสองคนนี้แหละตระเวนก่อเหตุขโมยของตามบ้านต่างหลายครั้งแล้ว
นะคะตำรวจเนี่ยหลังจากได้รับแจ้งเหตุเพียงหนึ่งวันปรากฏว่า
ตามจับกลุ่มตัวเด็กทั้งสองคนนี้ได้
ตอนที่กำลังจะขึ้นรถไฟหลบหนีค่ะคุณผู้ชม
ก็ได้หลักฐานเลยล่ะเป็นของกลางก็คือมือถือสิบสองเครื่อง
อีกเครื่องนึงเนี่ยหาไม่เจอคาดว่า น้องน่าจะเอาไปให้คนรู้จัก
ตอนนี้กำลังเร่งติดตามมือถืออีกหนึ่งเครื่องมาคืนผู้เสียหายต่อไป
นี่คือตะเวนก่อเหตุมาหลายที่แล้วด้วยและครั้งนี้ก็เข้าไปในห้าง
เครื่อง โอ้โห คุณผู้ชมครับมีอีกเหตุการณ์นะฮะที่สมุทรปราการครับ นะคะ